มีผู้ชายวัยสี่สิบเก้าปีคนหนึ่ง
อยู่บ้านกันเนี่ยมีพ่อแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็ตัวเขารวมกันสี่คน
พ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแม่เนี่ยก็ปกติดีแต่ก็สูงวัยแล้วนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาการทางจิต
คือสติไม่ค่อยปกติต้องกินยา
แต่เหมือนขาดยาไม่ได้ทานต่อเนื่องค่ะเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา
ไปคว้าจอบกับเสียมอะค่ะฟันแม่ที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้าน
ฟันแม่แล้วก็สับหน้าแม่จนแม่เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮพร้อมด้วยแพทย์โรงพยาบาลแพร่
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเหตุครั้งนี้
ทันทีที่ได้รับแจ้งมานะคะเป็นบ้านในพื้นที่ตำบลป่าแดง
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะหน้าบ้านชั้นล่างก็พบ หญิงวัยหกสิบแปดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ที่เก้าอี้ตัวเนี้ยค่ะ สภาพศพนะคะ
มีบาดแผลชะกันที่ใบหน้า แล้วก็ศีรษะเลือดเนี่ยอาบตามร่างกายเลยนะคะ
ใกล้ใกล้กันพบอาวุธเป็นจอบหนึ่งเล่มเสียมหนึ่งเล่ม
แล้วก็เหล็กตะขอหาเห็ดถอบอีกหนึ่งอัน รวมถึงเสื้อผ้าของผู้ตายตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งทุกชิ้นเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือดเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างที่เห็นเนี่ย
เอาไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนลูกชายแท้ๆของคนตายค่ะ
เป็นชายวัยสี่สิบเก้าปีนะคะหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วย
ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮก็คุมตัวเอาไว้เบื้องต้นเขาให้การวกวน
บอกว่าแม่พยายามจะทำร้ายเขาเขาก็เลยคว้าเอาเสียมเนี่ย
ฟาดแล้วก็เอาจอบสับเข้าที่หน้าแม่จนแม่เสียชีวิต
สอบสวนกับญาติของผู้ตายนะคะก็รู้มาว่าครอบครัวนี้เขาอยู่ด้วยกันสี่คน
พ่อแม่น้องชายแล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุตัวพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในห้อง
ส่วนผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตประสาทรักษามานานแล้ว
แล้วก็เคยทำร้ายร่างกายพ่อหลายครั้งด้วย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีห้าค่ะ
น้องชายเนี่ยออกไปทำงานก็ปล่อยให้พ่อแม่อยู่บ้านกับผู้ก่อเหตุ
แม่ก็ออกไปนั่งเล่นที่ม้านั่งหน้าบ้านคิดว่าอยู่อยู่ผู้ก่อเหตุน่าจะคลุ้มคลั่ง
เพราะไม่ได้กินยารักษาอาการทางจิตประสาทอย่างต่อเนื่อง ก็หลอนว่าแม่จะมาทำร้ายตัวเอง ค่ะ
เดินออกไปเห็นแม่นั่งเก้าอี้อยู่คว้าจอบฟาดเข้าหัวแม่
แล้วก็เอาจอบเอาเสียมเอาตะขอหาเห็ดถอบเนี่ยสับหน้าแม่จนแม่เสียชีวิต
หลังก่อเหตุค่ะเขายังเดินร้องเพลงอยู่เลยนะ
เดินร้องเพลงไปมารอบบ้านจนเพื่อนบ้านมาเห็นสภาพศพแม่ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะนายพิชิตวังแผนอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าตอนตีห้าได้ยินเสียงดัง
คล้ายกับมีคนทุบอะไรบางอย่างที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ตัวนายพิชิตกับภรรยาก็เลยออกมาดูเห็นว่าโอ้โหนี่แหละค่ะ
ลูกทำร้ายแม่อยู่ที่นั่งหน้าบ้านแต่ตอนนั้นไม่กล้าเข้าไปห้าม
เพราะรู้ว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตทางประสาท
หลังเกิดเหตุเลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
สุดท้ายก็มารู้ว่าตัวผู้ก่อเหตุทำร้ายแม่จนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะคะ เปิ้นว่าเปิ้นแม่จะฆ่าเปิ้นนี่นะเปิ้นก็เลยฆ่าก่อนนี่นะคือคือลูกบ่าวของแกน่ะเป็นคนลูกประสาทอยู่แล้ว เพราะว่าแกอาการแกขึ้นมาได้เป็นอาทิตย์ละ เพราะว่า คนข้างบ้านขวากันถึงนั่นน่ะ ว่าหัวมันเนี่ย
ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำนะคะ
ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแพร่

รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากคนที่มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง